คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ

เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้นะครับ
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
นี่คือหย่อมความกดอากาศกำลังแรงดังกล่าวนะครับ
สีขาวที่เห็นอยู่นี้คือกลุ่มก้อนเมฆ

ส่วนสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองนะครับ
มีฝนตกหนักลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีแล้วเนี่ยนะครับ
พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวมีทิศทางเคลื่อนที่
ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณ
ทางตอนกลางของพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่ามีหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับที่จะรับ
ผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเพื่อเห็น
สะสมที่จะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ สี่สิบแปด

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีฝนตกนะครับ

ส่วนสีแดงคือบริเวณที่มีฝนสะสมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว

นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันออก
พื้นที่เหล่านี้ต้องฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ามีสิทธิ์ที่อาจจะเกิดภัยพิบัตรอื่นตามมานะครับ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่ม

อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปดูการคำนวณลักษณะการตกของฝนที่เกิดจากปัจจัยดังกล่าว

คุณผู้ชมครับสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวที่เห็นอยู่ในขณะนี้

ช่วงเที่ยงวันนี้จะเริ่มตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคใต้นะครับ
ตกอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้น

กลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำจะค่อยเคลื่อนมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อีกครั้ง

เริ่มตกในบริเวณจังหวัดปัตตานีนาราธิวาสสงขลาครับ
ช่วงเวลาที่น่าจับตามองก็คือช่วงค่ำคืนวันพรุ่งนี้
สีแดงเคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณฝั่งตะวันออกของจังหวัดสุราธานี
จังหวัดนครศรีธรรมราชคือจุดที่ฝนตกหนัก
แล้วก็จะปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลายาวนาน
นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่จะได้รับผลกระทบ
อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ
จนถึงบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรัง
พื้นที่เหล่านี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของภัยพิบัตรอื่นที่จะตามมา
นี่คือคลื่นนะครับบริเวณที่มีสีเหลืองคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ช่วงเที่ยงวันนี้คลื่นจะสูงบริเวณอ่าวไทยตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
ก่อนที่จะค่อยอ่อนกำลังลงและจะมาแรงอีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป จะสังเกตว่าเริ่มความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะแรงสุดในช่วงกลางดึกของคืนวันพุธนะครับ
บริเวณที่มีสีแดงคือคลื่นสูงอาจจะเกิดสถานการณ์คลื่นซัดฝั่งเกิดขึ้นได้
ในขณะที่ทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับ
อาจจะทำให้ช่วงวันพุธนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ในระยะนี้ใครที่จะเดินทางโดยเฉพาะเดินทางไปในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ต้องติดตามการพยากรณากาศรวมถึงประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดใน
นะครับ ค่ะ ขอบคุณคุณคุปตนันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลื่นลมแรง แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศต่างๆค่ะ